ช่วยจับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้หน่อยได้ไหมคะที่มุกดาหารค่ะ
มากันสิบคนมอเตอร์ไซค์แปดคัน
ออกมาประกาศศักดาความยิ่งใหญ่ของกลุ่มตัวเองตั้งแต่ดึกดื่นยันตีหนึ่งตีสองเท่านั้นไม่พอ
เอาปืนไปไล่ยิงใส่บ้านคนอื่นนี่คือร่องรอยคุณผู้ชมค่ะ
แล้วบ้านที่ถูกยิงเนี่ยนะเป็นคุณยายวัยเจ็ดสิบสองปีอาศัยอยู่กับหลานสองคนอะ
เขาต้องภาวะตื่นมากลางดึกตอนตีหนึ่งเพราะไม่รู้ว่าลูกกระสุนที่มันยิงเข้ามาเนี่ย
มันจะเข้ามาโดนเขาเข้ามาโดนหลานหรือเปล่า นี่เป็นผนังบ้านของคุณยายประโจมยืนย่างวัยเจ็ดสิบสองปีนะคะ
อยู่ในตำบลบ้านเหล่าอำเภอคำชะอีค่ะคือคุณยายเนี่ยเป็นแม่เจ้าของบ้าน
ลูกสาวยายที่เป็นเจ้าของบ้านตอนนี้อยู่ต่างประเทศยายก็เลยอยู่กับหลานสองคน
ก็พาผู้สื่อข่าวเดินดูร่องรอยเลยนะคะมีสี่จุดด้วยกันค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยไม่เจอลูกกระสุนปืนในที่เกิดเหตุคุณยายเล่าบอกว่ากลางดึกเมื่อคืนเนี่ยตีหนึ่ง
นอนกำลังจะหลับสนิทอยู่เลยปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งเสียงปืนรัวเข้ามาเลยค่ะ
ยายแกสะดุ้งตกใจหมดว่าเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
เสียงปืนเงียบแกถึงค่อยค่อยเดินออกมาดูหน้าบ้านว่ามันมีอะไร อ่า
เห็นวัยรุ่นสิบคนค่ะขี่มอเตอร์ไซค์มาแปดคัน
มายืนอออะไรกันไม่รู้อยู่หน้าบ้านเสียงดังโวยวาย
สักพักค่อยขี่รถออกไป ยายแกบอกยายก็ไม่รู้จะทำอะไรอะ
มีคนแก่กับเด็กให้ทำยังไงอะ พอกลุ่มวัยรุ่นไปแล้วถึงให้หลานโทรแจ้งความนะคะนั่นสิ
เมืองต้นก็ไปแจ้งความที่สภบ้านค้อด้วยนะคะก็อยากให้ตำรวจเนี่ยจับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้มาดำเนินคดีให้ได้เพราะว่าพฤติกรรมอันตรายมากค่ะ
ส่วนลูกสาวยายนะคะที่เป็นเจ้าของบ้านที่อยู่ต่างประเทศก็โพสต์ข้อความเลยบอกว่า
โอ้โหยิงเข้าบ้านคนอื่นยามวิการแบบนี้แม่นอนหลับอยู่ในบ้านอยู่อยู่ดึกดื่นเสียงปืนดังมาตีหนึ่ง
จุดประสงค์เนี่ยเหมือนเอาชีวิตเลยมายิงข่มขู่ให้ตกใจแบบนี้
ปืนเนี่ยมันฆ่าคนตายได้ในพริบตามันน่ากลัวติดแฮชแท็กไว้เลย
ใครสามารถแจ้งหาเบาะแสคนร้ายได้มีรางวัลนำจับหนึ่งหมื่นบาท
ถ้ามีหลักฐานเอาผิดคนทำด้วยเอามาลงโทษติดต่อเฟสได้ตลอดเวลา
อยากให้ช่วยกันแจ้งเข้ามาหน่อยนะคะอ้าวฝากตำรวจด้วยนะคะ